ตำรวจนครบาลได้จับพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่กลางกรุงนะคะ
ขณะที่กำลังลำเลียงยาเสพติดเป็นจำนวนมากค่ะ
ยาบ้านับล้านเม็ดและยาไอซ์อีกสิบกิโลกรัมนะคะ
กำลังนำไปเก็บที่บ้านพักย่านสาธรณ์
ตอนนี้ก็ต้องมีการขยายผลเพื่อจับกลุ่มตัว
ผู้ร่วมขบวนการและหัวหน้าขบวนการต่อไปค่ะ
ยาบ้า เก้าแสนเก้าหมื่น เม็ด ยาไอซ์ สิบ กิโลกรัม
ยาเคสองขีดยาอีสองหมื่นเมตร
ปืนสองกระบอกพร้อมบัญชีรายชื่อลูกค้ายาเสพติด

ที่ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด
ตรวจยึดได้จากนายอัธพลใจชุ่มอายุ ยี่สิบหก ปี
และนางสาวจิดาภาพุ่มพวงอายุ ยี่สิบหก ปี

หลังชุดสืบสวนเฝ้าสะกดรอยค่ะ
แล้วก็ขยายผลจากการจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยมานานกว่าหนึ่งเดือน
รู้ว่าผู้ต้องหาสองคนนี้
มีพฤติการลักลอบขายยาเสพติดมานานหลายปี
แล้วก็เช่าบ้านหลังนี้เพื่อขนถ่ายยาเสพติดมานานกว่าสองเดือนแล้ว
ชุดสืบสวนติดตามทั้งสองคนมาจากพื้นที่พระประแดงนะคะ
รู้ว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดกันในช่วงเช้ามืดวันนี้
ก็เลยจัดชุดสายสืบเฝ้าสะกดรอยตาม
พบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนำยาบ้ามาพักไว้ภายในหมู่บ้านแห่งนี้
แล้วก็มีการเข้าจับกลุ่มค่ะพร้อมตรวจค้นรถยนต์

ผู้ต้องหารับสารภาพแล้วก็พาเข้าไปค้นภายในบ้านนะคะ
ก็เจอยาบ้าเพิ่มอีกกว่าเจ็ดแสนเมตร
รวมถึงของกลางอื่นอีกหลายรายการ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนยอมรับค่ะ
ว่าลักลอบขนยาเสพติดมาจากทางภาคเหนือ
ก่อนจะนำยาเสพติดมาพักไว้ที่บ้านหลังนี้
เพื่อกระจายต่อให้กับผู้ค้ารายอื่น
ผู้ต้องหาทั้งสองคนยังอายุน้อยนะคะ
ก็เลยทำให้ตำรวจเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นหัวหน้าขบวนการ
ก็เลยเตรียมขยายผลหาตัวหัวหน้าขบวนการใหญ่
โดยมีการประสานสำนักงานป้องกันและปราบราม
การฟอกเงินหรือปปงตรวจสอบอายัดทรัพย์สิน
ที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด
หลังจากนี้จะส่งผู้ต้องหาทั้งสองคน

ให้ตำรวจปราบรามยาเสพติดดำเนินคดีต่อไปค่ะ